เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาพากลุ่มแฟนคลับไปทำบุญวันเกิดค่ะ

นั่นน่ะสิเนี่ยค่ะชวนแฟนคลับไปทำบุญวันเกิด
ไปบริจาคเงินให้กับพี่ทหารที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ส่วนที่เห็นช่วงนี้ผอมลงผอมลงไม่ได้น้อยกับกระแสข่าวนะคะ
แต่ว่าไต้ฝุ่นเขาฟิตหุ่นเพื่อที่จะขึ้นชกกับกวินดูวาน
แต่จะกลัวน็อกเหมือนตอนพี่ดิวหรือเปล่าเนี่ย

ใช่หกกิโลลงไปจากเจ็ดสิบสี่เหลือหกสิบแปด

ใช่พี่ดิวคือผมบอกเลยเราไม่เป็นคำ
เราไม่มีทางรู้เลยนะว่าเขาเหนื่อยขนาดไหน

เพราะว่าเราจะต่อยกันแล้ววันจันนี้นะฮะ

ทำบุญครับตอนผมพูดกับพี่ทหาร

เพราะพ่อผมเป็นต่อชดก็เคยต้องไปรบเหมือนกัน เอาล่ะไต้ฝุ่นฟิตมากขนาดนี้พี่เป็นกำลังใจให้